ฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โค วิดสู้โค วิด

ร้านในวันนี้นะครับเป็นขนมจีนน้องใบตอ
ใช่แล้วค่ะเป็นร้านขนมจีนจากร้านน้ำเงี้ยวทองซ้อนะคะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวสุดเข้มข้นคุณดู
มันแน่ใจนะว่าเป็นขนมจีนอะเพราะมันเป็นความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ใช่ไหมคะมันเป็นน้ำแบบขนมจีนน้ำเงี้ยวเข้มข้นอร่อยลงตัวมาพร้อมกับชุดผัก
มีทั้งหมูทั้งไก่มาพร้อมชุดผักจัดเต็มนะเหมือนยกแบบเมืองเหนือมาให้คุณรับประทานเลย
แล้วก็ยังมีอาหารเหนืออื่นเยอะแยะเลยนะคะ
ใครสนใจก็ถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนได้เลย
ใครจดไม่ทันถ่ายไม่ทันนะคะ
รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าอยากฝากร้านทำตามกติกาก็ได้เลยง่ายๆค่ะ